การเปิดเผยว่าน้ำมันถั่วเหลืองเหล้าเบียร์เครื่องดื่มชูกำลัง

เริ่มตั้งแต่หนึ่งมีนาคมนี้เป็นต้นไปคุณ
อีกไม่กี่วันเองนะฮะ โดยเรื่องนี้นายกสมาคมค้าปลีกส่งค้าปลีกไทยเนี่ยนะฮะ
ก็คือนายสมชายพรรัตนาเจริญ
เปิดเผยถึงสถานการณ์น้ำมันพืชเพื่อการบริโภค
พบว่าอยู่ในภาวะสต๊อกเริ่มตึงตัว

จึงส่งผลให้ราคาขายส่งขายปลีกน้ำมันปาล์มและน้ำมันถั่วเหลือง
เพื่อใช้ในครัวเรือนมีราคาสูงขึ้นแน่นอนนะครับ
โดยราคาขายปลีกน้ำมันปาล์มบรรจุขวดหนึ่งลิตรเกินหกสิบบาทแน่
และบางพื้นที่อาจจะสูงไปถึงเจ็ดสิบบาทนะครับ
ส่วนราคาน้ำมันถั่วเหลืองเริ่มจะเกิน ห้าสิบห้า บาทแล้ว
บางพื้นที่สูงไปเกิน ห้าสิบแปดถึงห้าสิบเก้า บาท
เรียกว่าปรับขึ้นร้อยละสิบนะครับ
เขาบอกว่าไม่ได้ปรับตัวขยับตัวแบบนี้ตั้งแต่ต้นปีที่แล้วนะฮะ
แล้วก็มีเรื่องของสินค้าข้าวของเครื่องใช้
เหล้าเบียร์อีกจะขึ้น ยี่สิบถึงสามสิบ บาทต่อลังนะฮะ
ยี่ห้อขึ้นเป็นขวดเลยขวดละห้าบาทนะครับ

ยี่ห้อยอดนิยมเขาบอกขอปรับ สอง บาทต่อขวด
หรือปรับจาก สิบ บาทเป็น สิบสอง บาท ปรับขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ทั้งหมดทั้งมวลน่าจะเริ่มหนึ่งมีนาคมนี้นะฮะ